คุณผู้ชมฮะที่อุดรธานีเกิดเหตุสลดนะครับ
เพราะว่าลูกชายฆ่าพ่อ

ทั้งที่จริงเนี่ยพ่อเนี่ยอุตส่าห์ไปโห
หากับข้าวหาอาหารหาข้าวเหนียว

นี่นะฮะจริงพ่อก็กลัวอยู่แล้วนะ
กลัวเพราะลูกชายเสพยา
เสพยาแล้วก็จะทำร้ายพ่อหลายครั้ง
พ่อกลัวว่าสักวันพ่อจะโดนฆ่า
แล้วสุดท้ายโดนจริงคุณผู้ชมฮะ

บริเวณหลังเถียงนาท้ายหมู่บ้านโนนมะเขือ
ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานี
พบศพของนายอุบลโนฤทธิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่พื้นดินนะครับ
มีแผลถูกฟันด้วยของมีคมที่ศีรษะ

แล้วก็มีมีดพระวางอยู่ข้างโอ่งน้ำครับ
ผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายแท้ครับ
ก็คือนายอุ้มบุญหลังก่อเหตุอาบน้ำ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นั่งอยู่บนเถียงนา

ตอนเจ้าหน้าที่สอบปากคำในที่เกิดเหตุ
เขาพูดจาวกไปวนมาจับใจความแทบไม่ได้นะครับ
แต่เท่าที่ตำรวจจับใจความได้ก็คือ
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาถูกพ่อด่า

ก็เลยไปอาบน้ำรอไว้เลย
ยอมรับนะฮะเพิ่งเสพยาบ้าไปสองเม็ด
แล้วก็ดื่มเหล้าขาวเข้าไปด้วยนะครับ
ส่วนพี่ชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ

บอกว่าจะหนีไปนอนที่อื่นเพราะกลัว
สักวันหนึ่งลูกชายจะฆ่าทะเลาะกันเป็นประจำ
ลูกชายกินเหล้าด้วยสูบกัญชาด้วยเสพยาบ้าด้วย
แต่ก็ห่วงลูกนะเพราะว่าไม่ได้ทำงานกลัวจะอดตาย
แต่ละวันแต่ละวันนะคุณจะออกไปหาปูหาปลาให้ลูกกิน

ทางญาติได้ยินเสียงของคนสองคนทะเลาะกัน
เมื่อเสียงเงียบลงก็เลยเดินไปดู
พบว่าพ่อถูกลูกชายฆ่านะครับ ลูกนี่เคยทำร้ายพ่อวะ
หนีจากลูก มันก็บ่มีผู้อยู่นำลูกบัดนี้หาแนวกินสู่ลูกกิน อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเนี่ยก็ควบคุมตัวของตัวผู้ก่อเหตุไปสอบปากคำ ที่โรงพักต่อนะฮะเพราะว่าพูดจาไม่รู้เรื่อง นะครับสุดท้ายกลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะฮะ ค่ะ อืม ค่ะ